แม่ค้า จัดปลาให้หน่อยจ้ะมีปลาอะไรบ้างจ๊ะ
เอาเป็นเอาปลาดุกนะปลาดุกปลาช่อนเอาปลานินปลาทับทิม
หั่นเลยแร่เลยมีทั้งแบบเอานึ่งเอาต้มด้วยเดี๋ยวมาเอานะจ๊ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาวยามเช้ามาแล้วนะคะ
แม่ช่วงนี้ฝนมันตกน้ำท่ามันก็ดีปลาอะไรก็อุดมสมบูรณ์ค่ะ
ได้มาซื้อปลายามเช้าไปหุงหาอาหารแบบนี้ก็ดีมากเลยนะคะ
เพราะว่าช่วงนี้หลายพื้นที่ก็ชุ่มฉ่ำขึ้นมาแล้วเพราะว่าฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
เฉพาะทางตอนบนของประเทศแม้ว่าพายุวิพานั้นจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วนะคะ
แต่ว่าก็ยังส่งผลกระทบอยู่ค่ะทำให้บริเวณทางแถบตอนบนของประเทศนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือตั้งแต่แถบเชียงรายเชียงใหม่แม่ห้องศรไล่ลงมาเรื่อย
รวมไปถึงทางด้านตะวันตกของประเทศแถบจังหวัดตากแล้วก็จังหวัดกาญจนบุรี
ก็จะได้รับผลกระทบจากฝนฟ้าขนองตกขึ้นมาอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ
บางพื้นที่ในช่วงเวลานี้ก็มีฝนตกลงมาอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน
นอกจากนั้นแล้วนะคะยังมีอีกหนึ่งปัจจัยก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันนะคะยังคงมีกำลังปานกลางนะคะ
ก็ถือว่าส่งผลกระทบทำให้ภาคใต้ทั้งแถบรวมถึงอ่าวไทยและอันดามันนั้นมีฝนฟ้าขนอง
มีเมฆเป็นส่วนมากแล้วก็ยังคงมีกลุ่มฝนเกิดขึ้นอย่างหนาแน่น
รวมไปถึงเรื่องของคลื่นก็ต้องเฝ้าระวังกันด้วยเพราะว่ามีโอกาสเกิดคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรนะคะ
โดยรวมแล้ววันนี้ก็ยังคงชุ่มฉ่ำเกิดฝนกันทั่วพื้นที่โดยเฉพาะภาคเหนือค่ะ
ฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่นะคะส่วนอุณหภูมิความร้อนนั้นไม่ร้อนมากสบายสบาย
แต่สิ่งที่ต้องเฝ้าระวังคือดินโครนถล่มเช่นเดียวกับภาคอีสานค่ะเพราะว่ามีฝนตกลงมาไม่น้อยกันเลยนะคะ
ร้อยละสี่สิบของพื้นที่แถบจังหวัดอีสานตอนบนค่ะจะได้รับผลกระทบอย่างชัดเจน
ส่วนภาคกลางฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่โดยเฉพาะสามจังหวัดนี้ล่ะค่ะ
ราชบุรีกาญจนบุรีและอุทัยธานีส่วนภาคตะวันออกวันนี้มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองมากที่สุดถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
จันทบุรีและตราดนั้นขึ้นพื้นที่สีแดงเลยนะคะเฝ้าระวังแล้วก็เตรียมรับมือกับฝนฟ้าคะนองได้เลย
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยค่ะฝนฟ้าขนองร้อยละสามสิบของพื้นที่คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ชาวเรือเดินเรือได้ด้วยความระมัดระวังนะคะส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันนั้นฝนฟ้าคะนองตกเบาๆร้อยละสามสิบของพื้นที่
แต่จะมีจังหวัดระนองและพังงาล่ะค่ะที่มีโอกาสเกิดฝนหนักหน่อยและคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ร้อยละหกสิบของพื้นที่นะคะอุณหภูมิโดยเฉลี่ย ยี่สิบสี่ถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ
ช่วงนี้ค่ะก็เป็นช่วงที่ฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นหลายพื้นที่ทำให้จะเป็นโอกาสดีนะคะสำหรับพื้นที่ไหนที่เคยเกิดภาวะแล้ง
ก็สามารถใช้ช่วงเวลานี้แหละกักเก็บน้ำเอาไว้ได้ส่วนคนในเมืองก็ใจร่มๆกันเข้าไว้
เพราะมีฝนตกลงมาแบบนี้ก็สบายอกสบายใจอะไปดูปลาหน่อยแล้วกันสั่งกันเอาไว้แล้วนะคะ
จะได้แล้วหรือยังอย่างไรแม่ค้าอุ้ย รถไทยรัฐก็มาโอ้โหแสดงว่าสดจริงเร็วจริงไวจริง
เอาล่ะแล้วเจอกันเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะ